เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสามชั่วโมง
ในการประงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ
เพราะเป็นเหตุเพลิงไหม้โกดังถังพลาสติก

ในถังมีสารเคมีอะไรหรือเปล่านะ
ถึงทำให้เกิดไฟไหม้ขนาดนี้

เหตุเพลิงไหม้ภายในโกดังของห้างหุ้นส่วน

อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ

ภูทรแก่งคอยนะฮะประสานขอสนับสนุนรถดับเพลิงในพื้นที่
กว่า ยี่สิบ คันนะคุณนะในการที่จะระดมฉีดน้ำระงับเหตุ
ก็โกดังแห่งนี้มีถังพลาสติกเปล่าขนาด หนึ่งพัน ลิตร
อยู่กว่า ห้าพัน ใบแน่นอนฮะถังพลาสติกเปล่า

ไม่ได้บรรจุสารเคมีอะไรก็ตามนะครับ
ประกอบกับกระแสลมที่รุนแรงทำให้เพลิงโหมกระหน่ำลุกลามอย่างรวดเร็วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้การทำงานด้วยความระมัดระวังแล้วก็ยากลำบาก
เพราะว่าตรงนี้มันมีแนวกรงเหล็กจำนวนมาก
ในการที่ล้อมล้อมโกดังเอาไว้คุณ

เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้สำเร็จนะครับ
เจ้าของโกดังเล่าให้ฟังบอกว่ามีเพียงพี่ชายที่นอนเฝ้าโกดังเพียงลำพัง
ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มพี่ชายได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น

จากนั้นก็เห็นเปลวไฟสว่างขึ้นและเพลิงก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
ก็เลยต้องรีบโทรบอกเจ้าหน้าที่นะครับ
เบื้องต้นมูลค่าความเสียหายน่าจะมากถึง ห้าสิบ ล้านบาท
โดยถังพลาสติกกว่า ห้าพัน ใบ
พร้อมทั้งรถบรรทุกสองคันรถโฟล์กลิฟต์อีกสามคัน
ถูกไฟเผาวอดเลยนะครับ
แต่มีคนให้ข้อมูลนะว่าจุดเริ่มต้น
มันน่าจะเกิดจากจุดวางแท้งน้ำดื่มนะคุณ
มันมีการเสียบโป้งเสียบปั๊กอะไรเนี่ยฮะ
พอเกิดไฟลุกแล้วมันลามอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
เป็นไฟไหม้ใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ